มาถึงพาไปดูความเฮียนก่อนเลยก็แล้วกัน
ห้องเช่าที่ว่าใช่ไหมคะ ห้องเช่า
ที่เขาบอกว่าจะมีอาถรรพ์จะมีผีหรือเปล่า
นี่คือศพที่สี่ ศพที่สี่นี่นะฮะในพื้นที่ห้องเช่าตรงนี้นะครับ อ๋อนี่คือศพที่สี่
ทุกผู้ชมครับ เป็นห้องเช่าในตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมา กู้ภัยกับตำรวจได้รับแจ้งเหตุให้มาตรวจสอบ
ห้องพักห้องหนึ่งในพื้นที่ห้องเช่าตรงนี้เพราะว่า
คนในพื้นที่เนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยโชยออกมานะครับ
ตรวจสอบในห้องพบว่าคนที่อยู่ในห้องนะฮะเจ้าของห้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีชื่อนายาม นามสกุลโยศรีนี่เป็นรูปตอนหนุ่มๆนะฮะ
ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี ตอนหนุ่มเนี่ยเขาเป็นดีเจนะฮะ
ทางคุณตาดีเจเสียงหล่อเนี่ยน่าจะเสียชีวิตอยู่ในห้องมาสาม
ถึงห้าวันแล้ว โดยดีเจชายาเป็นคนพูดจาเพราะไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะฮะ
เขียนหนังสือสวย อยู่ห้องเช่าตรงนี้คนเดียวหลายปีแล้ว
ไร้คนเหลียวแล ก็เลยมักจะเขียนระบายอาการเจ็บป่วยหลายโรค
ที่ทนทุกข์ทรมานไว้ในไดอารี่แล้วก็บนฝาผนังห้องเช่า
นี่ฮะส่วนหนึ่งเนี่ยยังเขียนบอกเจอผีเจอวิญญาณเฮียนนะฮะ
บอกอยู่ในห้องนี่แหละที่ตามมารังความรบกวน
แต่ไม่รู้จะหนีไปไหนเพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นี่จนเมื่อวานนี้ชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากห้องก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนี่ฮะ

บอกอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย

อะไรจะเกิดมันคงเป็นกรรมรักกันไว้เถิด
ใครมาอยู่ห้องนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
ไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง
เพราะเราห้องติดกันอย่าก่อเวรกรรมกันเลย

อีกผนังหนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นี่ดีเจชายาเขียนเอาไว้บอก
ผมทรมานทั้งร่างกายและจิตใจไม่มีใครรู้

อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลย
แต่ลายมือสวยนะ เห็นไหม ค่ะ
คือไม่รู้ว่าคุณตาแกเขียนตั้งแต่ตอนไหนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่เสียชีวิตที่เจอศพเมื่อคืนเนี่ย
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี

บอกผีเต็มห้องทุกคืน

ไม่รู้ทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่าเขามาเล่นงานผม กรรมของผมจริงๆพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
หาว่าผมเพี้ยน ผมไม่รู้จะทำยังไงทรมานเหลือเกินอยู่เต็มห้องไปหมด
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เล่นงานผมทุกอย่าง ผมจะประสาทตาย ลงชื่อ ชัยยา ยาม อืม
ยามนี่คือถ้าตามตามชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ยแกชื่อยามนะในยามนามสกุลโยศรี
แต่เขาเรียกดีเจชายาเสียงหล่อโอ้นี่แกเจอทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะฮะ
เขียนไว้ข้างบนบอกเพลงคู่ แล้วเป็นน่าจะเป็นชื่อรายชื่อชื่อของชื่อเพลงนะฮะ
มีหลายเพลงนะเขียนเอาไว้ มีนกเขาคูรักเนี่ยสักขีแม่ปิง กระท่อมรจนา
ทุกผู้ชมครับมีอีกแผ่นหนึ่งลายมือของคุณตาเหมือนกัน
นี่ฮะ เขียนระบายอันนี้เป็นระบายความในใจเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานของโรคที่เป็นอยู่
คือแกบอกไปหาหมอก็หาโรคไม่เจอ ไม่ขับถ่ายเป็นปี ไม่รู้จะปรึกษาใคร
เพื่อนฝูงพี่น้องลูกหลานก็ไม่มี
แล้วดูนะฮะทุกผู้ชมดูที่แกเขียนใส่กระดาษเอาไว้นะฮะ
โรคเกือบยี่สิบโรคอะพี่อุ๋ยคือทั้งโรคทั้งอาการป่วยอะค่ะ
นี่เขียนเป็นเป็นหมายเลขเลยนะ
ความดันหนึ่งเบาหวานสองความดัน
ตาเสื่อม สี่ ไตเสื่อม ห้า เข่าเสื่อม หก สมองเสื่อมอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์แปดลูกหมากโตเก้าไขมันอุดตันสมองสิบสะเก็ดเงิน
เป็นอะไรคะท้องผูกใช่ไหม
คือแกเนี่ยสิบเอ็ดท้องผูก คือเป็นเยอะมากอะคืออืมเห็นไหม
กระดูกทับเส้นนอนไม่หลับปวดหัวชาขาชามือ
สุดท้ายเนี่ย คือเพื่อนเพื่อนร่วมห้องเช่าอะที่อยู่ห้องอื่นนะนะ

ไม่เห็นออกมาจากห้องเนี่ยหลายวัน ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เพราะว่าแกเสียชีวิตอยู่ในห้อง แต่ทีนี้เขาบอกว่า
ที่นี่เนี่ยมีคนเสียชีวิตมาแล้วสามคนนะ ทั้งในห้องที่คุณตาแกอยู่ด้วยนะ
แล้วไปเจอสิ่งที่คุณตาแกเขียนเอาไว้เหมือนกับว่าเจอผีในห้องตลอดเวลาเลยอะ
แล้วเป็นที่วัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นวัดเนี่ยนะฮะทีนี้โอ้โหยุ่งเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่ห้องเช่าห้องพักจุดเกิดเหตุนะครับ ก็คุยกับเพื่อนข้างห้องของคุณตา ชยานะ
ดีเจชายาเสียงหล่อ นี่คือหน้าห้องของคุณตาดีเจชายาเสียงหล่อนะฮะ
ทับหนึ่งสามเจ็ด แม่นี่เห็นไหม อ่า ดูกันไว้ ดูทำไมคะ ดูกันไว้
พี่อุ๋ยจะไปพิสูจน์ไหมคะ หมอปลาไปคืนนี้ เดี๋ยวหมอปลาไปคืนนี้
ทำไมหมอปลาไปกลางคืนอะ ไปนอนเลยเหรอ เขาจะไปนอนค้าง จะไปนอนค้างเลย
เดี๋ยวรอฟังหมอปลานะแซคนัทวินวันนี้ได้คุยกับ คุณทองเรียบนะฮะนี่อ่า
นี่คุณตาทองเรียบนะครับ เป็นคนที่อยู่ข้างห้องกับ คุณตา ชายาครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเพื่อนข้างห้องกันนี่คุณตาก็บอกปกติเนี่ยโอ้โหดีเจชายาแกอยู่คนเดียว
ไม่ค่อยออกจากห้องหรอกเพราะแกเดินไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกัน
แต่นี่เห็นเงียบไปสองสามวันแล้วมันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาเมื่อวาน
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ มาเจอศพช่วงเย็นค่ำนี่เห็นไหม
นี่เพิ่งกินข้าวมาเสร็จนี่กำลังแม่กำลังคุยกันอยู่เลยเห็นไหม

ไม่ได้รอให้เขากินโคงกินข้าวดื่มน้ำก่อนเลยแซค
งานมันรีบงานมันรีบ เดี๋ยวไม่ทันนี่ข่าวใส่ไข่ก็จะเล่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมคุณ
มดดำเนี่ยเห็นไหมก็เลยต้องรีบส่งข่าวบอกตามมาก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
เล่าก่อนเออนี่ฮะจากนั้นแซ็กก็ไปคุยกับป้าเล็กนะฮะ
ป้าเล็กก็เป็นเพื่อนร่วมหอพักกับคุณตาชายาเหมือนกัน
เล็กบอกดีเจชายาเนี่ยมาแซคเดี๋ยวป้าเล่าให้ฟัง
เอางี้นะไม่ใช่ศพแรกที่ตายที่นี่
ก่อนหน้านี้มีสาวประเภทสองคนนึงมาผูกคอตายหน้าหอพัก
แต่ตอนนั้นเขาก็นิมนต์พระมาสวดให้สวดส่งวิญญาณกัน
แต่จากนั้นก็มีคนแก่ป่วยตายเป็นศพที่สองในห้องของดีเจชายานั่นแหละ
อันนั้นมีคนเสียชีวิตในห้องนั้นนะครับแต่ไม่ได้นิมนต์พระมาสวด
จนมีศพที่สามทีนี้เป็นคนแก่อีกนะมานอนเสียชีวิตนะครับ
แก่ตายอยู่ข้างห้องดีเจชายา เอ๊ะข้างห้องดีเจชายาเหรอ อืม
แล้วไม่ใช่ลุงลุงเรียบเมื่อกี้เหรอ ต้องตาทองเรียบหรือเปล่า
หรืออาจจะคนละห้อง นะ และล่าสุดก็คือดีเจชัยยานะครับ
ซึ่งยังไม่ได้นิมนต์พระมาสวดกันนะขณะเดียวกันเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทาง ป้าเล็กแกก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ที่ดิน
ที่เป็นอดีตที่วินที่ดินของวัดก็ได้ อืม
จะมีอาถรรพ์เกี่ยวกับพูดผีวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปไหน
แล้วก็ยังจองจำอยู่กับพื้นที่ หรือมันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้
ที่เนี่ยมันมีคนแก่สามศพเนี่ย ก่อนหน้านี้ตายยังไงกันบ้าง
มีเด็กเป็นเป็นกระเทยประมาณอายุเท่าไหร่เอง
เด็กเด็กอยู่เรียนมหกมั้งเอ้ยมสามมั้งเนี่ยมันผูกคอตายตรงนั้น
เนี่ยสี่ศพเนี่ยสี่ศพแล้ว ทำไมถึงตายกันเยอะครับเฮียนอะไร
ไม่ใช่มันไม่เป็นปกติคนแก่อะ ก็แก่แล้วอะ มันก็ปกติ
มีเรื่องผีเรื่องอะไรไหมแถวนี้ เคยเจอไหมป้า ไม่เคยเจอเลย ไม่
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามันก็หลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปนั่นแหละ
ใช่ไหมเขาก็ป่วยด้วยอะไรด้วยที่เหลืออีกสามศพก็เป็นคนแก่ตายทั้งนั้น

ทุกผู้ชมครับคุณแซคนัทวินได้คุยกับเฮียแก่งนะฮะเฮียแก่ง
นี่ชื่อจริงชื่อนายอนุวัฒน์นี่เฮียแก่งนะครับ
เฮียแก๊งบอกว่าเฮียเนี่ยรู้จักกับดีเจชายาตั้งแต่เด็กเลยนะ

ไม่ใช่ฮะดีเจชายาเป็นเพื่อนกับแม่เฮีย

เฮียยังไม่แก่ขนาดนั้นดีเจชายาเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ดีเจชายาเป็นเพื่อนกับแม่นะครับ
เฮีแก๊งบอกว่าดีเจชายาเนี่ยเป็นดีเจเก่าแก่ในพื้นที่จังหวัดระยอง
ต้องคนแบบอายุแบบโอ้โหเจ็ดสิบขึ้นอะ

ชันถึงจะรู้จักแบบชื่อเสียงเรียงนามของแก

จะทันฟังแกจัดวิทยุเป็นดีเจวิทยุนะครับอ่า
ดีเจชายาเนี่ยจะรุ่นเดียวกันกับอาจารยอด
อาจารยอดแห่งรายการยูทูปเรื่องเล่าชาวบ้าน
อืม ค่ะ อืม อันนี้เฮีย แก๋งบอกมานะ เผื่อท่านผู้ชมจะลอง search ดูนะครับ
เฮียแก๊งบอกว่าเมื่อก่อนดีเจชายาแกรวยมากนะฮะ
แต่ว่าแกติดแบบไปเล่นเล่นพนงพนันอะไรพวกนี้
เงินหมดแล้วแกเมียเยอะ ติดเที่ยวด้วย จนชีวิตเนี่ยพลิกผัน ตกอับมาอยู่ที่ห้อง
เมื่อก่อนเนี่ยลูกของดีเจชายาเขาจะคอยโอนเงินมาให้เรื่อย
เดือนละพันสามพันสามเป็นค่าห้อง
แต่พักหลังเนี่ยไม่ติดต่อมาเลย
ถามว่าเอาแล้วดีเจชายาเนี่ย คุณตาแกใช้ชีวิตอยู่แบบไหนอย่างไร
เฮียแก๊งบอกทุกวันที่หนึ่งเนี่ย
ดีเจชายาจะให้เฮียแก๊งเนี่ยมาเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของ ดีเจชายาเนี่ย
ไปซื้อของมาให้ ไอ้ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีพ ค่ะ
แต่พักหลังเนี่ยแกเงียบหายไปหลายวันขาดการติดต่อ
แล้วเฮียแก๊งบอกเฮียก็ไม่ได้เข้ามาดูเพราะเฮียเนี่ยไม่มีจักรยานยนต์
คือจะไปหาใครทีเฮียต้องหายืมรถเขาก่อน เลยไม่ได้เข้ามาดูหลายวัน
รู้ข่าวอีกทีเอาแกตายซะแล้ว ส่วนเรื่องที่ดีเจชายาเขียนเอาไว้
ฝาผนังหรือว่าในกระดาษบอกว่าเจอผีหลอกเจอความเฮียนแบบนั้นแบบนี้
เฮียแก๋งบอกไม่มีหรอกผีอะ คือตาชายาแกหลงหลงลืมอายุเยอะแล้ว
แกชอบคิดว่ามีผีอะอยู่ในร่างแก คือแกเคยอยู่ที่อื่นมาก่อนนะ
ตอนอยู่หอเก่าก็บอกเจอผีย้ายไปอยู่ที่ไหนก็บอกมีผีตามหลอก
มาอยู่ที่นี่แกก็บอกมีผี
แกจะเพ้ออย่างนี้แหละ ผีอยู่ในตัวเต็มหมด ไปเช่าที่ไหนเที่ยวไหน
ผมก็ตามไปหาข้าวให้เขาเขาไม่ได้เช่าทีนี้ที่เดียวนะ

ใกล้บ้านก็ดูแลถึงหน่อย
แกย้ายไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยบางทีรถลาผมก็ไม่มีขี่ไปหาแก

แกบอกว่าเนี่ยผีเต็มตัวเลย
ไปเช่าห้องห้องข้างติดยามั่ง

คุณบัวไลบอกอาจารยอดอายุเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
ก็อายุเท่ากับ คุณตาชายาเลย เท่ากัน ค่ะ
ทุกผู้ชมครับคนในพื้นที่

วันนี้นิมนต์พระมาทำพิธีสวด
ที่ห้องของคุณตาชายานะครับ
เพื่อความสบายใจนั่นแหละนะครับ
จากนั้นก็กรวดน้ำให้ดีเจชายาไปสู่พบภูมิที่ดี
ส่วนร่างของคุณตาแกตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลระยองนะฮะ
ก็ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อน
แล้วกำลังประสานกับญาติให้มารับศพ
บำเพ็ญกุศลกันต่อไป

เขาจะทำให้แกได้เป็นเป็นสิ่งสุดท้าย
เพราะไม่รู้ว่าลูกหลานเขาจะรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ไหนอย่างไร
แต่เรื่องอาถรรพ์ว่าเออจะมีผีไม่มีผีเนี่ย
โดยเฉพาะในห้องของของคุณตาชายานะ
คุณตาชายาแกศพที่สองแล้ว

ศพหนึ่งผูกคอตายหน้าหอพักหน้าหอ

อยู่ข้างห้องของตาชายา
ศพหนึ่งก็คือเสียชีวิตในห้องคุณตาชายา ค่ะ
แล้วศพที่สี่ก็คือคุณตาชายา

หมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกทราบข่าวความไม่ สบายใจของชาว ห้องเช่าตรงนี้ละ คืนนี้ผมเลือก เวลาตอนตีหนึ่ง
แล้วก็ติดต่อไปยังเจ้าของห้องเช่าแล้วที่จังหวัดระยอง
ทางเจ้าของห้องเช่าบอกว่านี่มีคนเสียชีวิตสี่คนแล้วนะ
ในระยะเวลาสี่คนนี้เนี่ยคือปีกว่านะ

ปีกว่านะครับก็เลยอยากให้ หมอปลาช่วยมาดูให้หน่อย
เพราะว่าคุณตาชายาแกเขียนบันทึกเอาไว้

เจอทั้งกลางวันกลางคืนเฮียนเหลือเกินซึ่งหมอปลาบอกว่ามันก็
คนกำลังดวงตก มันจะมีพลังงานสัมภเวสีเนี่ยมารบกวนได้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนวันนี้นะฮะหมอปลาบอกเดี๋ยวจะไปเลย
นะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปที่ห้องของคุณตาชายาตอนตีหนึ่ง แล้วจะนอน
เพื่อทดสอบว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างไหมนะถ้าพบว่ามีพลังงานอะไร
บางอย่างเกิดขึ้นจริงเนี่ยเดี๋ยวจะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ปลดปล่อยดวงวิญญาณให้ พลังงานวิญญาณเหล่านี้ ให้เขากลับ คืนนี้ผมเลือกเวลาตอนตีหนึ่งเพราะผมเชื่อว่าเวลาตีหนึ่งมันเข้าอีก
พบวันหนึ่ง เพราะถ้าไปช่วงหัวค่ำเนี่ยบางทีชาวบ้านมันเยอะพอชาวบ้านมันเยอะเนี่ยมันไม่เหมาะแก่การที่จะไปสัมผัสถ้าเขาเฮี้ยนจริงเราก็จะเอาเขาพลังงานวิญญาณเหล่านี้ ให้เขากลับภพภูมิเสีย และผมเชื่อนะว่าวิญญาณที่ผูกคอตายผมเชื่อส่วนตัวนะว่า ยังไม่ไปไหน อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจ้งความคืบหน้าให้ทราบว่าคืนนี้หมอปลาจะเจออะไรหรือไม่อย่างไร ไม่แซกณัฐวินก็ไกลธ ค่ะ